เริ่มกันที่วัดบ้านมอนตะบนสันกลาง
สรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่กันเลย
ที่นี่นะ พาคุณผู้ชมไปลอดต้นโพแฝดอายุ สองร้อยยี่สิบสอง ปี
นี่กลายเป็นจุดเช็คอินเลยนะฮะ
เป็นต้นโพที่ขึ้นข้างเคียงกัน
โตขึ้นไปรวมกันเป็นต้นเดียวที่ด้านบน
เห็นไหมด้านล่างก็เลยจะมีช่องให้เดินลอด

ต้นใหญ่มากชาวบ้านเขาจะทำพิธีแบบนี้
อธิษฐานขอพรแล้วก็เดินลอดเพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วก็จะเก็บใบโพมาส่องแดด
มาส่องทำไมครับก็มาหาเลขมงคลกัน
ส่วนจะได้เลขอะไรนั้น
อยากรู้ไหมฮะว่าชาวบ้านเห็นอะไรบ้าง

ดูไหม ฟังไหมฟังชาวบ้านนะ

ก่อ โอ้นี่ภาษาเหนือบ้านคุณ
โชคไผ่โชคมันนะ โชคใครโชคมัน

ศูนย์อยู่ข้างหน้าเก้าอยู่ตรงท้าย

เออเดี๋ยวดูก่อนดูของดิฉันก่อนค่ะ
จะพาคุณผู้ชมไปที่จันทบุรี
นี่ก็คือชาวบ้านจันทเขลมที่อำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีนะคะ ครับ
เขาไปขุดเจอนี่คุณเป็นหม้อดินโบราณ
ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยคือ ห้าสิบ เซนติเมตร

แล้วในหม้อดินเผาที่มันฝังลึกอยู่ในดิน ห้าสิบ เซนเนี่ยนะ

ไปเจอชามกระเบื้องขนาดยี่สิบเซนติเมตรสองใบ

ไปเจอแหวนสำริดหลายขนาดเลย
รวมถึงยังมีเศษเครื่องใช้ที่มันทำมาจากเหล็กขึ้นสนิมแล้วอะค่ะ
แล้วที่ใกล้กับหม้อดินเนี่ยนะ เจอมีดเหล็ก ด้ามเนี่ยยาว ยี่สิบ เซน
แล้วก็หัวขวานเป็นขวานโบราณขนาดเล็ก
สภาพมันขึ้นสนิมแล้วค่ะสนิมเกลอะเลย
แต่ชาวบ้านเขาเชื่อว่าที่ขุดเจอเป็นของเก่า
สมัยโบราณตั้งแต่สมัยพระเจ้าตาก
แต่ยังไงก็ตามจะต้องรอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบก่อน
ว่าเจอสมัยโบราณเป็นสมัยไหนกันแน่
แล้วตอนที่ขุดพบตอนที่ทำพิธีบอกกล่าวกับเจ้าที่เจ้าทาง

ชาวบ้านเขาพบว่าที่ฐานกระถางทูบเนี่ย
มีตัวเลขขึ้นมาในแนวตั้งคุณผู้ชมครับ
แนวตั้งที่ว่าเนี่ยนักข่าวเราที่ไปดูอยู่ที่นั่นน่ะ
เขาเขียนมาให้ด้วย เขาบอกว่าเขาเจอเลขเก้าเนี่ยอยู่ข้างบน ครับ เก้า

เห็นทีแรกตอนแรกบอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อพี่บุ๊กบอก
เออแต่เนี่ยข่าวของน้ำแข็งก็มี ตรงกันเหมือนเลยเหมือนกันเลยนะคะ
ไม่รู้นะแต่เราขึ้นให้แล้วว่าใช้วิจารณญาณในการรับชม
แต่เรื่องนี้มันก็สร้างความฮือฮาให้กับคนที่เขาไปขุดเจอ

อีกที่หนึ่งที่ฮือฮากันมาต่อเนื่องยาวนาน
ก็คือสารเจ้าพ่อกาโม่ไงคุณ
ตั้งอยู่ริมถนนสุขุมวิทย์ข้างกำแพงสนามบินอุตภัว

ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวพังแล้วพังอีกนะฮะ
สร้างใหม่แล้วก็ตามอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็มีสารมาตั้งใหม่อีกครั้งนะคะ
มีนักเสี่ยงโชคมากราบไหว้เสี่ยงเซียมซีขอเลขกันคึกคักเลย
พ่อค้าแม่ค้าก็มาให้บริการกันแบบนี้แหละค่ะ
ตอนนี้นะคะประกาศกรมทางหลวงก็เลย
ห้ามจำหน่ายสร้างสิ่งใดในเขตทางหลวง
มาติดตั้งอยู่บริเวณใกล้กับสารเจ้าพ่อกาโม
เพราะดูอันตรายคือคุณริมถนนจริงเลยนะฮะ
ถนนเส้นทางผ่านไปมาตลอดเลยนะคะแล้วก็มีป้ายไวนิวเขียนข้อความว่า
สารเจ้าพ่อกาโมจะย้ายไปอยู่ที่วัดคลองบางไผ่กิโลเมตรที่สิบสอง
พร้อมให้หมายเลขโทรศัพท์เพื่อสอบถามเส้นทางกันด้วย
ส่วนทางด้านเจ้าอาวาสวัดพระครูภัยศาลศิลวัฒน์นะคะบอกว่า
ปะเหลอวัดได้มาขอใช้สถานที่ในการตั้งวัดเป็นการตั้งศาลชั่วคราว

แต่ถ้าหากไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยก็จะต้องให้ออกทันทีด้วย
ทั้งนี้นะคะการย้ายศาลเจ้าพ่อกาโม
ก็เพราะว่าอยู่ในเขตทางหลวงเสี่ยงต่ออุบัติเหตุ
เพราะว่าชาวบ้านเขาก็มาแวะขอโชคขอลาบกันริมทางแบบนี้ตลอด

ยืนริมถนนทั้งนั่งริมถนนแบบนี้อันตรายนะครับ

ที่ริมถนนสายหลังป่ามะพร้าวในตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ยังไม่ทันตั้งชื่อสารแต่ถูกมือดีเข้าทุบทำลาย
พร้อมกับเผาทิ้งแล้วก็ลักชุดไทยที่นำมาแก้บนไปจนหมดเลยนะครับ
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงเล่าให้ฟังบอกว่าสารนี้ตั้งขึ้นไม่นาน
มีชาวบ้านที่ถูกหวยมาสร้างไว้ต่อมามีคนมาขอก็ได้เลขเด็ดถูกรางวัลกันต่อเนื่อง
แต่ช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะครับได้ยินเสียงดังแถวๆศาล
ชาวบ้านบอกไม่กล้าออกมาดูหรอกจนช่วงเช้าพบว่าสารถูกทำลายทิ้งแล้ว
ส่วนสาเหตุการทุบสารก็คาดว่าถ้าไม่ใช่เจ้ามือหวยส่งคนมาทุบทำลาย
ก็ต้องเป็นเพราะคนมาขอหวยแล้วทุ่มไปเยอะแต่ไม่ถูกรางวัล
โกรธแค้นเจ้าพ่อเจ้าแม่นี่เหรอฮะก็เลยมาทุบทำลาย
ก็ชาวบ้านบอกน่าจะเป็นไปได้นะฮะโอ้โหถึงกับทำกันขนาดนี้เลยนะครับ
อ่านข่าวของแปลกเนี่ยเหมือนอ่านตลอดข่าวยังไงไม่รู้นะคุณนะ
ก็จะมีข่าวที่เป็นสีสันแบบนี้ชาวบ้านเขามีความเชื่อ
ก็เล่าสู่กันฟังหรือว่านำเสนอข่าวคุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณ

นี่คุณใบตองกับคุณชนะเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่กันไปแล้ว

เดี๋ยวรอดูค่ะปีหน้าฟ้าใหม่ก็ยังมีอะไรดี
เห็นบอกว่าเดี๋ยวเพิ่มเวลารายการใช่ไหม แปดโมงครึ่ง
เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับวันเสาร์นี้เลยค่ะ
ก็สนุกสนานกันไปยาว

วันที่สอง เลยเปิดศักราชใหม่ใช่ค่ะ วันที่ สองก็ คือวันพุธ

จำง่ายๆ เห็นไหมล่ะดีมากเลยนะคะ